วันนี้ยังวนอยู่กับตัวคุณเศรษฐาแหละเพราะว่าพรุ่งนี้วันสำคัญ
วันนี้เขาประชุมสอสอเพื่อไทยกันคุณเศรษฐาพูดหลายอย่าง
บอกว่านะครับจะยึดการทำงานนะครับจะตั้งรัฐบาลเพื่อประชาชนนะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับอย่าลืมจุดยืนของตัวเอง
ลองฟังคุณเศรษฐาฮะ
ไม่ลืมพรรคพวกเพื่อนฝูงเรา หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ
ไม่ว่าจะเป็นคุณกุ้งทัศนี ไม่ว่าจะเป็นคุณปกป้อง
ที่จำใจต้องเดินออกจากพรรคไป ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้า
ด้วยความปรารถนาดีกับพรรคเพื่อไทย

ทรย
ต่อมิตรภาพที่เรามีอยู่
ไม่มีการคว้างหินกลับมาใส่บ้านที่เขาเคยอยู่
แต่เป็นความจำเป็นของพวกเขาเหล่านั้นที่เขามีจุดยืน
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่หวังว่า
ถ้าได้รับการเห็นชอบจากสภาผู้แทน
จะนำพาประเทศเดินไปข้างหน้าให้ได้

หลังจากบรรยากาศนี้คุณผู้ชมครับ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยอีกคนนะครับ
ก็มาเปิดใจบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดที่มีความสุข
อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าบ้านหลังนี้
ยังคงเป็นบ้านของทุกคนที่มีความเข้าใจกันและกัน

ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ทำงานทุ่มเทอย่างหนักนะครับ

ขอให้กำลังใจจากใจจริง
ขอให้สอสอทุกคนลงพื้นที่

ให้ประชาชนเข้าใจว่าประเทศไทยต้องไปต่อ
และเพื่อไทยจะทำให้ชีวิตของประชาชนกินดีอยู่ดี
วันพรุ่งนี้จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิตนะครับ
แล้วก็มีการถามสสว่ามีใครอยากไปรับนายทักษิณบ้าง

ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าหลายคนไปไม่ได้

ถ้าไปอาจจะไม่มีโอกาสได้พบคุณพ่อ
เพราะว่าทันทีที่มาถึงจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แต่จะส่งข่าวให้ทุกคนทราบ
จากนั้นนะครับนายแพทย์ทศพรเสรีออกขอ
ขออภัยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงคุณอุ้งอิงก่อนฮะ ไม่ว่าจะเป็นการไปที่ศาล
กอย่างหนึ่งค่ะว่าอิ๊งตื่นขึ้นมาเนี่ย
ลืมว่าเป็นวันเกิดอิ๊งหลายครั้ง
เพราะวันพรุ่งนี้เนี่ย มันช่างเป็นวันที่
จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
พรุ่งนี้นะคะที่ทุกคน
ไหนมีใครอยากจะไปรอรับท่านบ้างไหมคะ
คนที่ไปรอค่ะต้องขอโทษไว้ตรงนี้เลยว่าอาจจะ
ไม่ได้พูดคุยนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอเป็นการส่วนตัว
เพราะว่าพอคุณพ่อลงเครื่องเนี่ย
ต้องมีกำหนดการทาง
ทางยุติธรรมต่อนะคะทางกระบวนการยุติธรรมต่อ
ไม่ว่าจะเป็นการไปที่ศาลหรือสุดท้ายไปที่ราชธรรมนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้
ครับไปต่อครับไปต่อที่นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สสแพร่นะครับ
ก็มอบภาพวาดอีกแล้วนะฮะเนี่ยฮะภาพวาดภาพวาดนางสาวแพทองธารนะครับ

ชื่อแต่งกรอนฮะนะครับคนนั้นถนัดภาพวาด
คนนี้ถนัดแต่งกรอนครับก็แต่งกรอนให้คุณ
นะครับหลังการประชุมสสพักเพื่อไทยเสร็จสิ้นนะครับ
ก็มีการเป่าเค้กอวยพรวันเกิดครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีกันครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป